ข่าวนี้นะคะมาส่งกำลังใจให้นักแสดงหนุ่มค่ะคุณอ๋อมอรรคพันธ์ค่ะ
เมื่อวานนะคะเราก็ทราบข่าวตกออกตกใจนะคะว่าคุณอ๋อมเนี่ย
กำลังต่อสู้กับอาการป่วยนะคะด้วยโรคมะเร็งบริเวณใกล้หัวใจค่ะ
แล้วก็เข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกเมื่อวานนี้เองค่ะ
โดยเมื่อวานนี้นะคะน้องสาวคนสนิทตามภาพที่เห็นค่ะคุณโมอามีนาค่ะ
กับกองทัพข่าวถึงอาการป่วยของคุณอ๋อมอักภัณฑ์ค่ะ
ว่าตรวจพบเป็นมะเร็งที่บริเวณช่วงหัวใจไม่ใช่มะเร็งปอดนะ

คือแบบนี้นะคะหมอตรวจพบว่ามีก้อนเนื้องอกขึ้นมาตรงบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจค่ะ
ขนาด สิบสอง เซนติเมตรค่ะ เมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ซึ่งจากการตรวจชิ้นเนื้อนะคะพบว่ามีเชื้อมะเร็ง
ซึ่งก็ได้ทำการคีโมมา ห้าถึงหก ครั้งค่ะ
โดยตอนนี้นะคะขนาดได้ลดลงมาอยู่ที่สิบเซนติเมตรนะคะ
จึงได้ทำการรักษาขั้นต่อไปก็คือการผ่าตัดเอาก้อนชิ้นเนื้อนั้นออกค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเท่าที่ทราบ สิบเอ็ด โมงค่ะ
โดยส่วนตัวเธอนะคะก็โทรให้กำลังใจคุณอ๋อมตลอดเวลานะคะ
แล้วก็กำลังหาเวลาไปเยี่ยมยืนยันนะคะว่าพี่อ๋อมกำลังใจดีมาก
และอยากให้ทุกคนช่วยส่งกำลังใจให้คุณอ๋อมด้วยค่ะ
ก็เนื้อขึ้นตรงหัวใจพอดีนะคะ
แล้วก็ต้องเป็นการผ่าตัดเพื่อแหวกแหวกออกแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้ก้อนเนื้อประมาณสิบเซนนะคะ
ส่วนปอดปอดนะคะที่ลามไปสองจุด
หมอจะไปเช็คเนื้ออีกทีนึงว่าเป็นยังไงอะไรยังไง

แต่ว่าโมว่าทุกคนส่งกำลังใจให้พี่อ๋อมดีที่สุดแล้ว
ค่ะแล้วก็ล่าสุดนะคะคุณกีต้าศรีพิษนะคะ
ก็ได้แจ้งข่าวบอกว่าคุณอ๋อมเนี่ยฝากคำนี้มาถึงแฟนเลยนะคะ
ฝากบอกว่าตอนนี้การผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
เมื่อวานค่ะผลออกมาเป็นที่น่าพอใจ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะและเชื่อแน่ว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมามีผลงานการแสดงแน่นอนนะคะ
ส่วนเรื่องคุณโมอามีนาคือจริงเมื่อวานเนี่ยได้คุยกับฮิปโปผู้จัดการคุณโม
ก็ทัวร์ลงเหมือนกันเพราะว่าอยู่ดีออกมาพูดทำไม
คุณแตงโมเสียไปเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ค่ะ
ซึ่งเธอบอกนะคะว่าตอนนี้กำลังรวบรวมภาพความสวยงาม

มาทำเป็นคลิปวิดีโอเพื่อให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ
แล้วก็เป็นการลำลึกถึงความสวยงามของคุณแตงโมค่ะ
ถามว่าตอนนี้ทำใจได้หรือยังเธอก็บอกว่าเอาจริงพี่
ทุกคนก็ยังทำใจไม่ได้แหละแต่มันจะดีขึ้นเรื่อย
รวมไปถึงแฟนหนุ่มของเธอของพี่สาวของเธอค่ะ

เคยฝันอยู่ประมาณสี่รอบ
ที่ที่ฝันของเขาสีมาสวยหมดเลยค่ะ
แล้วก็มาแล้วก็ยิ้มในแบบสไตล์ที่เขาเคยยิ้มให้เรา
เราเชื่อว่าเขาอยู่ในพบภูมิที่ดีแล้วนะคะ
คิดไว้แล้วว่าต่อให้ฝันถึงเขาจะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา
แล้วขอกอดไปเลยจบไป
เป็นเรื่องของความเชื่อค่ะและอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่คุณโมพูดค่ะ
เรื่องของพิงกี้ค่ะเพราะว่าเธอก็สนิทนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวพิงกี้จะกลับเข้ามาทำงานในวงการแล้วนะคะ
แล้วก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจค่ะ
เธอไม่ได้คุยโดยตรงกับพิงกี้แต่คุยผ่านพี่เต้ผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
แล้วก็พรุ่งนี้ค่ะพิงกี้ก็จะมีงานบวงสวงภาพยนตร์เรื่องใหม่ด้วย พี่แจ็คไป ไหมคะ?

ก็รอติดตามดูได้กับบันเทิงไทยรัฐนะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐ